ทีนี้ไปดูชาวบ้านที่เขามีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคกันหน่อย
ที่นี่เขามีความเชื่อกันว่าบ่อน้ำที่อยู่บนยอดเขา
เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เหมือนเป็นทางเข้าออกของพญานาค
ที่บ่อน้ำนี้จะไม่มีวันแห้งเหือดค่ะ
มาดูกันอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกันเนาะ
ประชาชนเขาก็พากันขึ้นเขาเลยขึ้นเขา
เพราะเขาบอกว่าตรงนี้มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ที่เชื่อว่ามีองค์พญานาคดูแลอยู่
ส่วนผู้ที่ได้ขึ้นไปขอพรขอโชคเนี่ยเขาบอกไม่มีผิดหวัง
เพราะบางคนได้โชคได้ลาบกลับมาหลายงวดเหมือนกัน
ส่วนอาจารย์เริง
เดี๋ยวคุณต้องรอเรือขนาดนั้นเลย

งอาจารย์มาแล้ว
อาจารย์เริงยมทูตนะคะหมอศัยศาสตร์ชื่อดัง
ก็ได้เดินทางมาที่วัดนี้ด้วยเพื่อทำการพิสูจน์
แล้วก็เดินขึ้นเขาที่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านบน
ด้วยการเดินเท้าขึ้นไปประมาณยี่สิบนาที
แล้วไปพบกับตรงนี้ก็คือสารแม่ตะเคียน
พร้อมกับต้นตะเคียนที่มีอายุกว่าร้อยปี
คุณดูนะตะเคียนนี้ยังยืนต้นอยู่นะคะ
อายุเป็นร้อยปีนะทางขึ้นตรงนี้จะเป็นรูปปั้นพญานาค
ลักษณะเลื้อยไปเลื้อยมาเป็นทางยาวไปเลย
แล้วก็ยังมีระคังที่อยู่ตรงทางขึ้นเนี่ยห้อยอยู่เยอะมาก

ถูกต้อง

ก็อยากรู้ว่าคุณตั้งใจฟังไหม
ละครั้งดังก็ต้องมีคนตี

ละครังดีไม่ต้องตีก็ดังขอบคุณค่ะ
ไปต่อคือมีระคังเนี่ยห้อยอยู่เต็มไปหมดเลยคุณ

เพื่อเป็นสัญญาณให้เบื้องบนรับรู้ว่าเรามาถึงแล้ว
พอไปถึงด้านบนก็พบบ่อน้ำคล้ายกับอุโมง
แล้วก็มีน้ำใสสะอาดอยู่ปากอุโมงด้วย
แล้วก็มีรูปปั้นพญานาคที่ชื่อว่า
พญานาคาและพญานาคี
ส่วนผู้ที่ขึ้นไปแสวงบุญเนี่ยเขาก็จะจุดทูบจุดเทียน
ขอโชคขอลาบอันนี้ตามความเชื่อแล้วแต่เลย

อาจารย์เริงยมทูตหมอศัยศาสตร์เขาทำพิธี
ขอโชคขอลาบต่อหน้าองค์พญานาคแบบนี้

หยดน้ำตาเทียนสีแดง
ผมบอกเลยนะผมแฟนพันธ์แท้อาจารย์เริงนะ

แล้วคุณตามอาจารย์โอ้คุณภาษาอังกฤษอีกแล้ววันนี้
ทุกครั้งที่คุณตามอาจารย์เป็นยังไง
ติดตามได้แต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอานะคะ
อาจารย์เขาก็ทำพิธีนี่แหละมีการหยดน้ำตาเทียนสีแดง
มันก็ปรากฏออกมาค่อนข้างจะเด่นชัด
ใช้คำนี้ละกันค่อนข้างที่จะเด่นชัด
แต่ก็ไม่ได้ยืนยันว่ามันหมายถึง อะไร ยังไง เก้ากับ หก ตัวเดียวกัน
ตีความกันไปแล้วมันจะได้โชคได้ลาบไหม
อันนี้ไม่มีใครตอบได้จริงนะจ๊ะ
ก็ดูและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะอีกจุดหนึ่งก็คือมีทูปเสียงทายที่หน้าพ่อปู่ขาวด้วย